ความแซ่บของว่าที่เจ้าสาวในปีนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชม แต่ละคนอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไร งัดภาพแซ่บๆมาอวดกัน
เรื่องงานแต่งแล้วก็ได้เพราะว่าก่อนอันนี้เขาออกมาประกาศว่าจะเรื่องงานแต่ง
ก็สถานการณ์โควิด๑๙นะคะซึ่งจะตัวโพสต์ไว้ในไอจีนะคะว่า
เป็นภาพเก่าย้อนเวลากันไปพร้อมแฟนก็เข้ามาแซวความแซ่บใต้ภาพกันเพียบเลย
คือเนี่ย inner มันได้จริงนะ ใช่คุณผู้ชมดูขนาดใส่แว่นตาดำนะ
แต่ฉันรู้ว่าใต้แว่นตาดำนั้นเธอจิกกล้องอยู่ เออนะคะขออีกสักคนแล้วกันนะคะว่า สุด
ที่เจ้าสาวของเราคุณหญิงรัฐาคุณผู้ชมค่ะนี่ก็ว่าที่เจ้าสาวของปีนี้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเธอเนี่ยอุบเลิกไว้นะคะให้เดาหลังจากที่เดือนหกไปแล้วเออแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอพิษโควิดทำให้เลื่อนงานอีกหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะจ๊ะแต่ที่แน่เนี่ยสาวหญิงเลยไปเที่ยวทิพย์ซะก่อนแบบแซ่บๆก่อนละกันนะคะ
ภาพแรกนี่ชิลริมชายหาดนะคะกับชุดบิกินี่สีอ่อนเจ้า
เดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตแบบว่าบิกินี่สีแบบว่า earth tone อะไรแบบนี้ไม่จัดจ้านนะคะ
ภาพที่สองจ้ะแซ่บขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะโอ้โห
มันเป็น inner แบบว่าชนะแคมเปญนะคุณ ขึ้นมาจากน้ำ ใช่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
มันหน้าผมจะไม่สวยงามขนาดนี้แต่ว่าคุณหญิงรัฐาอาแคมเปญนี้ให้ชนะไปเลยนะจ๊ะ
ไปดูภาพสุดท้ายคุณผู้ชม inner เฟียสนี่
แบบชวนอุ๊ยพี่ตุ๋นจ๊ะไปเล่นน้ำด้วยกันไหมจ๊ะ
เออเรียกว่าสวยทุกภาพนะคะโดยเฉพาะภาพนี้เนี่ย
นี่ไงมันแสดงความรักนะจ๊ะแบบโอ๊ยชวนผู้ชายไปเล่นน้ำกันแบบนี้
เออน่ารักทีเดียวนะคะ
อืม อะก็ขออวยพรนะจ๊ะขอให้มีงานแต่งเร็วๆนะคะ